หลังจากที่คุณอ่ำอมรินออกมาประกาศเลิกรากับอดีตภรรยาสาว

วันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องราวหัวใจรักครั้งใหม่ของคุณจอยกัน
ใช่แล้วค่ะคุณจอยเธอก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นน้อง
แต่ยังไม่อยากจะระบุสถานะพร้อมกับวอนขอชาวเน็ตนะคะ
ให้ระมัดระวังเรื่องของการวิภาควิจารณ์เรื่องส่วนตัวของเธอด้วยค่ะ

หลังจากจอยอัจฉริยาอดีตภรรยาของอ่ำอมริน
ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ
ว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังคบหากับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นน้องอยู่
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างนานา
ล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ได้พูดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นว่า
รู้สึกไม่พอใจกับบางคนที่เข้ามาวิจารณ์อย่างสนุกปาก
โดยยืนยันว่าการเปิดใจคบหานักธุรกิจหนุ่มคนนี้

ลูกสาวรวมถึงอดีตสามีรับรู้
เพราะก็ยังคงพูดคุยและมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน
ในฐานะพ่อแม่ของแอลลี่ตามปกติค่ะ
ก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ก็บอกไปตามตรง
แต่ว่าไม่ได้อยากจะให้เอามาเป็นประเด็นอะไรมาก

มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กับตัวจอยเอง
ถ้ามันมีทางไหนที่มันดีกว่านี้ได้ไง
เราคงเราคงตัดสินใจไปทางนั้นแล้วล่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกมาพูด
เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องรักษาสถานภาพ
ความเป็นพ่อและแม่ของแอลลี่อย่างดีที่สุด
คนที่เสพข่าวหรือคนนอกอย่างนี้ค่ะ
อยากจะฝากว่าวิจารณ์อะไรอะบางที
บางทีอาจจะฝากดูความเหมาะสมนิดนึง
เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้ว่าเรื่องราวจริงแล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เสียใจเหมือนกันว่าคนที่เขาคอมเมนต์
บางทีเขาไม่รู้เลยว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วบางทีแบบคือจอยอ่านอย่างนี้

เราคิดว่าถ้าแอลลี่เห็นคนมาว่าแม่เขาแบบนี้ล่ะ

ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนนอกเนี่ยมาบรรทอนความรู้สึกของทุกฝ่ายมากกว่า

แล้วก็ตัวพี่อำเองคือไม่ได้ขออะไรมากเลย
คือพี่อำบอกว่า ขอให้เขาดูแลจอยอย่างดีที่สุดก็พอ